ในเรื่องของคดีของน้องชมพู่เนี่ยยังมีแง่มุมให้ติดตามอยู่นะฮะ

ตาชาญนำลูกหลานแล้วก็เขยทั้งหมดนั้นไปเข้าพิธีสาบาน
หวังจะให้ทุกคนนั้นแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็อยากจะให้ลูกหลานนั้นรักใคร่กลมเกี่ยวกัน
แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันกลายเป็นประเด็นดราม่า
เพราะว่ามันเห็นความขัดแย้งระหว่างพ่อตากับลูกเขย

เรื่องของคำพูดไม่พูดตามกัน

โดยเฉพาะประเด็นที่ลุงพลไปปักทูบกลับหัว
ทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านไม่พอใจอย่างมาก
จนถึงกับว่าผู้ใหญ่บ้านต้องเรียกประชุมกัน
ชาวบ้านผู้เท่าผู้แก่เขาไม่พอใจเพราะว่า
สิ่งที่ลุงพลทำไม่เป็นไปตามธรรมเนียมที่ชาวบ้านเคยทำกันมา
มันคือเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหผู้ใหญ่ผู้เท่าผู้แก่รับไม่ได้นะฮะ
เมื่อวานตอนค่ำเนี่ยในนิ่มเงินนามเป็นผู้ใหญ่บ้านกกอกตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงนะฮะ
มีการเรียกประชุมกันทั้งหมู่บ้านเลย
หลังเกิดกระแสผู้เท่าผู้แก่หลายคนไม่พอใจพิธีสาบานของลุงพล
ไม่พูดตามพ่อบ้างละนะฮะเอาทูบไปปลักกับหัวบ้างล่ะนะฮะ
ในมุมมองของชาวบ้านที่ไม่พอใจนะฮะคุณผู้ชมบอกว่ามันเปรียบเสมือนการไม่ให้เกียรติกัน
ไม่เคารพบูชาหลวงปู่ลิ้นที่ชาวบ้านนับถือกัน
ซึ่งจะเรียกลุงพลมาคุยอีกทีหนึ่งแล้วอยากให้ลุงพลเนี่ยไปขอขมาหลวงปู่ลิ้นด้วย
เรื่องที่สองที่เป็นดราม่าชาวบ้านไม่สบายใจ
ก็คือว่าการที่มีบุคคลนึงไปแนะนำให้ลุงพลไปกระทำสิ่งที่ขัดกับหลักความเชื่อของชุมชนของชาวบ้าน
โดยบอกว่าถ้าผู้แนะนำเชื่อสิ่งใดก็ทำได้แต่ขอเลยนะ
อย่ามาทำกับคนในบ้านกกอกนะฮะ
ประเด็นนี้ก็คือโยงไปถึงหมอปลานี่แหละฮะมือปราบสัมภเวสีที่แนะนำให้ลุงพลเอาธูปไปปักกับหัวนะฮะ
ส่วนประเด็นที่สามชาวบ้านอยากจะร้องให้สื่อมวลชนโดยเฉพาะทีวีช่องหนึ่ง
ที่ไปปักหลักนอนในหมู่บ้านทั้งวันทั้งคืนออกหมู่บ้านไปซะ
นอนที่อื่นซะเพราะไปสร้างความลำบากใจให้กับชาวบ้านเขา
อีกทั้งสื่อช่องนั้นเนี่ยยังเสนอข่าวที่บอกว่ามีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนะฮะ
พยายามปั่นหัวสื่อมวลชนอื่นแล้วก็ตำรวจ
ฟังชาวบ้านพูดเรื่องนี้นะฮะโดยเฉพาะป้าถอน
ถอนถือว่าสนิทกับลุงพลมากเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไปวัดไปหาร่างทรง

พลก็พูดถึงทำอะไรนะคิดถึงชาวบ้านบ้างนะไม่ได้เข้าข้างค่ะนี้คำตรงนี้นะ
พูดถึงแม่ถอนนะ ให้เข้าใจชาวบ้านด้วยเวลาพูดอะไรน่ะเขาไม่เคยฟังเลยน่ะ
เวลาบอกนะเถียง แล้วเวลาถ้าเกิดผิดไทยบ้านมาแล้วจะถ
ก็อยู่ด้วยกันมากก็ไม่คิดว่าเขาจะไปปากรูปตีหลังกาแบบนี้นะถ้าอยากอยู่กันต่อไปก็ให้ออกมาวันนี้เลยในนิดนึงนะครับ
ก็อยู่ด้วยกันมาก็ไม่คิดว่าเขาจะไปปักทูบตีรังกาแบบนี้นะ ถ้าอยากอยู่กันต่อไปก็ให้ออกมาวันนี้เลยนี่ไป
ไปเอามาปะ จะไปหลบอยู่ทำไมบ้าน ถ้าเราไม่ผิดนะมา มาเลยมาพูดเลย

เลยลุงพลน่ะ ไม่พอใจแน่นอน ถ้าถ้าพอใจเขาจะมาทำไม เขาอยาก

มุมมองส่วนหนึ่งของชาวบ้านที่ไม่พอใจการกระทำของลุงพลที่เกิดขึ้นนะคุณ

ก็อยู่ด้วยกันต่อไปก็ให้ออกมาวันนี้เลยในนิดนึงนะถ้าอยากอยู่กันต่อไปก็ให้ออกมาวันนี้เลยในนิดนึงนะ

เรื่องของการที่ถูกลุงพลปฏิเสธเรื่องของ

การปักทูบกลับหัว ลุงพล

สาบานเพราะมองว่าเป็นสิทธิ์ของ
ลูกเขยแต่ก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็รู้สึกน้อยใจ
ลุงพลนะคะ โดยเฉพาะประเด็นในขณะ

คือในสคริปต์ของตาชาญเนี่ยเขาเขียน

เป็นคำสาบานที่เกิดจากอารมณ์ของลุงพลล้วนนะฮะ

สคริปต์ก็เขียนอยู่แล้วว่าขอให้ตายไปในสามวันเจ็ดวัน
ไม่ต้องถึงขั้นว่าตายหาตายโหงเนี่ยนะคะ
อีกเรื่องเรื่องของการกลับทูบปักหัว
เราก็ถามตาชาญตาชาญคิดเห็นยังไง

ไม่รู้ว่าทำไมลุงพลไม่ทำตามที่เขาบอก
เพราะตาชาญตั้งใจทำตามประเพณีทุกอย่าง
คนเป็นพ่อเนี่ยไม่อยากให้ลูกเนี่ยทะเลาะกันหรอก
แต่ลุงพลเนี่ยโอ้โหแหวกแนว

เหมือนไม่ให้เกียรติตาชาญตาชาญบอกแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยค่ะ
ก็น้อยใจอยู่นะ บางครั้งก็น้อยใจ
นะแบบว่าคือเขาคล้ายๆเขาไม่นับถือเราเป็นพ่อเป็นแม่ทำนองนี้นะ อืม อืม แต่สุดท้ายยังรัก เหมือนเคยเหมือนเดิม เคยเหมือนเดิม น้อยใจแต่น้อยใจ ก็รักเหมือนเดิมนั่นแหละ ครับ ครับรักเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่น้อยใจ คือพูด ให้ครอบครัวฉิบหายวายวอดเนี่ยโอ้ตาได้ยินแล้วเนี่ย

อย่างน้อยก็ขอให้ครอบครัวเรามีความสุขความเจริญ
อย่างนี้นะ เออ
ต้องไปไม่ต้องไปกล่าวหาถึงถึงให้มันฉิบหายวายวอดหรอก

ถ้าคุณผู้ชมได้ชมภาพเมื่อวานให้ชมไปแล้ว

ลุงพลก็เหลือไปมองดูไอ้กระดาษสคริปต์ที่ตาชาญเขาอ่านอยู่นะฮะ
ระหว่างสาบานเหลือไปมองดู
ทีนี้มีการทักท้วงทักท้วงตาชาญไป

น่าจะเพิ่มให้มันแบบหนักไปเลยแรงไปเลย
ให้มันวิบัติชิบหายตายหงตายหาอะไรก็ว่ากันไป
แต่ก็ยืนยันว่าที่ลุงพลพูดเสียงดัง

ปกติผมเนี่ยพูดกับพ่อตาแบบนี้อยู่แล้ว

ผมเป็นคนพูดจาโผงผางเสียงดังแบบนี้ทุกครั้งอยู่แล้ว
เมื่อวานที่คุยกันตาชาญเนี่ยกับพ่อตาเนี่ยไม่ได้มีการทะเลาะกันปกติ

มันเขียนไม่เขียนไม่ชัดอะ

อยากให้เพิ่มและให้กล่าวทีละคน

ท่านตั้งใจมาจะกล่าวพร้อมกัน

ตอนแรกที่ผมแกบอกข้าพเจ้า
คนอื่นกับข้าพเจ้าพร้อมกันแหละผมก็บอกข้าพเจ้าทีหลังเนี่ย
ขอสาบานว่าเขาก็ขอสาบานว่าผม
ผมก็ขอทราบว่าเสียงมันแทรกกันไง

ผมก็ไม่คุยดีกว่าเพราะผมอยากคุยคนเดียวไง

แกก็รู้ผมเป็นคนอย่างเงี้ย คุยกันวันนี้
พรุ่งนี้แกก็ขี่รถมาคุยเล่นแล้ว
เมื่อวานเนี่ยก่อนที่จะไปร่วมพิธีสาบานนะฮะ

เมื่อวานทีมข่าวก็เลยถามลุงพลชอบเพลงอะไรเนี่ย
ลุงพลบอกว่าชอบเพลงเสมอของคุณปูพงศิษย์คัมภีร์
เพราะว่าเพลงนั้นมันเข้ากับชีวิตเขามากเลยนะ
เพราะว่าความหมายของเพลงคือคนคนนึงเนี่ยทำงานเพื่อครอบครัวเนี่ย
แล้วมีครอบครัวอยู่ข้างคอยให้กำลังใจกันมาเสมอเนี่ย
ทีมข่าวบอกลุงพลขอฟังสักรอบได้ไหม ร้องให้ฟังหน่อยเถอะ เออ
นะฮะนักข่าวของเราคุณจิรายุทธ์บุญชูก็เลยแบบ
เล่นกีต้าประกอบให้ลุงพลร้องเพลงเอาไปฟังเลย หัวใจรำมันร้องว่าเหนื่อยเหลือหลาย
มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเติม หัวใจไม่เคยว่า
คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิมเสมอ ทุกเวลา
แนะนำลุงพลนะจบเรื่องราวนี้เข้ามาประกวดร้องเพลงเลยนะ
ลูกคอนี่โอ้โหสิบชั้นไปแล้วล่ะ

เสียงสูงมากคือคือเป็นสิ่งพิเศษของผู้ชาย มีแต่เธอเสม

นู่นเขาเบ็ดไปถึงบนฟ้านู่นนะฮะ

เอาร้องเพราะร้องเพราะดีแต่เป็นเพลงที่ลุงพลชอบ
เพราะความหมายมันคือชีวิตของเขาแหละนะฮะ

แต่เรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นดราม่ามันก็ยังไม่จบนะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะ ทางจนทำให้ชาวกกอกเนี่ยออกมาขอคำตอบ
จากลุงพลช่วงคืนที่ผ่านมาก็คือการปักทูบกลับหัว
เรื่องนี้เนี่ยนะคะก็ต้องไปถามหมอปลาก่อนหน้านี้ไปถามหมอปลาแหละ
หมอปลาเป็นคนออกตัวเองเลยผมนี่แหละเป็นคนบอกให้ลุงพลปักทูบกลับหัวเอง
ซึ่งอันนี้เป็นคลิปที่สองนะคือก่อนหน้านี้หมอปลาทำคลิปออกมานะคะ
เป็นคน เป็นเป็นคลิปยืนยันว่า ตัวเองเป็นคน แนะนำแต่นี่เป็นคลิป ที่สองทำแบบนั้น นะ ผม อยากจะมาชี้แจง
มาพูดอีกสักรอบเนี่ยนะคะอย่างแรกเลยยอมรับอีกสักรอบบอกผมนี่แหละ
แนะนำให้ลุงพลปากทูบกลับหัวซึ่งคลิปนี้นะคะ
แล้วก็เฟซบุ๊กของหมอปลาชื่อว่าหมอปลาช่วยด้วย
เนี่ยนะคะเอาไปเสิร์ชหาดูนะคะเอาแต่ว่ารายละเอียด สรุปให้ฟังแบบนี้
หมอปลาก็เริ่มชี้แจงและในช่วงที่ชี้แจงเห็นไหมคะ
มือซ้ายหมอปลาถือทูบมาสามดอกด้วย พูดพร้อมกัน แต
แล้วก็อธิบายบอกลุงพลเคยบอกกับตัวเขาว่า
อยากให้สาบานทีละคนไม่ใช่พูดพร้อมกัน
และการที่ลุงพลไปสาบานคนเดียว
คือหลังจากที่ทุกคนสาบานเสร็จเรียบร้อยและดื่มน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ลุงพลปลีกตัวนะคะเขียนคำสาบานมาเองไปสาบานคนเดียว
หมอปลามองว่าตรงนี้เป็นการแสดงความจริงใจ
และภาษาที่ใช้ก็เห็นแล้วเพราะว่าก็ได้ดูจากลุงพลแล้วเนี่ยนะคะ
ภาษาน่ากลัวนะและเป็นภาษาที่เข้มแข็งมีความขลัง
สำหรับการที่ลุงพลไม่ดื่มน้ำสาบาน
หมอปลามองว่าจะดื่มหรือไม่ดื่มมันไม่มีผลอะไรเนี่ย
ลุงพลเขามีเหตุผลส่วน ตัวไงเขา ก็บอก ไปแล้วว่าครอบครัว ของเขา เนี่ยเขาถามว่า เขาตั้งประเด็นว่าลุง พล
โดยเฉพาะคุณพ่อเนี่ยเป็นห่วงถ้าอยากจะดื่มน้ำสาบาน
อยากจะไปที่วัดพระแก้วมันเป็นสิทธิ์ของลุงพล
หมอปลาบอกแบบนี้นะคะส่วนประเด็นการปักทูบกลับหัวที่คน
ที่เป็นคนบอกว่าให้ลุงพลทำให้เหตุผลแบบนี้ค่ะ
บอก ว่าการปัก ธูปกลับหัวมัน มีความ หมาย เพราะ เพราะอะไรนะ คะอ้าว เขาจะพูดพร้อมกันถามว่าถ้าเราพูดพร้อมกันเนี่ยเลข โทรหนึ่
ปกติเราปักทูบนะคะก็จะเอาส่วนที่เป็นสีแดงปักลงไปแบบนี้
แต่ถ้าการปักแบบนี้การปักกลับหัวคำว่ากลับเนี่ย
มันมีความสำคัญกลับอธิบายแบบนี้ค่ะ
สิ่งที่ไม่ดีมันจะย้อนกลับไปทำร้ายคนที่ทำร้ายน้องชมพู่
และคนที่มีส่วนร่วมรู้เห็นการหายตัวไป
และการเสียชีวิตของน้องชมพู่ไง
คำว่ากลับไงคะกลับไปจงกลับไป
ไปให้เห็นผลเร็วกว่าร้อยเท่าพันเท่า
โดยเฉพาะการปักลงดินในคำสาบาน
แม่พระธรณีรับรู้ให้ทุกวิญญาณในพื้นดินรับรู้
และให้ไปเล่นงานคนร้าย
ถ้าลุงพลคิดไม่ดีไม่กล้าปักแบบนี้หรอก
เพราะถ้าปักแบบนี้และลุงพลเป็นคน ไม่ดี เกี่ยวข้อง เนี่ย หลายคนส่งมา สงสัย มาก

แสดงว่าลุงพลกล้าถึงทำแบบนี้ถึงปักทูบกลับหัวค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยนะคะ หมอปลา ทำคลิปอีกหนึ่งคลิปอ่า ผมจะและประเด็น ป
พูดถึงกรณีที่ช่วงหลังมีชาวบ้าน
มีข้อมูล ใหม่ นำเสนอทางสื่อมวลชนโดยเฉพาะ นางแตงโม ปักธูปลงเนี่ย ประเด็นเนี้ยฉลาดมากเลย
ราะผมคิด ว่า สิ่งที่ คุณพูดน่ะคุณ โกหก นางแตงโม เนี่ยให้ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของรถของ เล่น ซิ่ง
ซึ่งเป็นรถแบ็คโฮสีส้มที่มีคนไปพบอยู่บนภูเขา
นางแตงโมบอกว่ารถแบ็คโฮคันนี้ตอนที่สดิ้งตามหาชมพู่เนี่ย
เธอเป็นคนไปเห็นอยู่ที่หลุมใต้ต้นมะม่วง
ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่น้องชมพู่อยู่
เธอก็เลยสงสัยแล้วก็ ให้ข้อมูลว่า มันไปอยู่บนภูเหล็กไฟได้ ยังไง หนักมากเลยแตงโมอะ ค่ะ
อันนี้คือยายตังโมบอกนะคะ
หมอปลาก็เลยทำแบบนี้ค่ะ
ดุเด็ดเผ็ดมันเลยคำพูดอ่านฟัง เลยละ กันดูเลยละกันค่ะ บอกก่อนนะผมเคารพชื่อหมู่บ้าน ดูนะแตงโม และอีกหลายคน ไหนดูนะ ผมจะขึ้น ไป บ้านกกอกสาบานกับผมหน่อยดิ

เพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าพวกมึงโกหก
พวกมึงพยายามเล่นงานลุงพล
เพื่อพยายามให้ไทม์ไลน์ให้ลุงพลจนมุม
ถ้าพวกมึงโก
กก็ให้พวกมึงเหมือนกันเมียนเป็นไป แต่การสาบานครั้งเนี้ยไม่ต้องภาษาที่ศักดิ์สิทธิ์เลย
ต้องไปที่ป่าช้าเก็บศพไร้ญาติ แถวไหนก็ได้ หรือ ในเมนเผาศพเข้าไปในเมนเผาศพเลย
สาบานตรงนั้นเลย ให้ชิบหายภายในสามวันเจ็ดวันให้ไม่เห็นผลเลย หรือสาบานปั๊บเป็นแม่งตรงนั้นเลย
กล้าไหม แล้ววันนี้ขอโทษนะ ครอบครัวลุงพลกับป้าแตน แม่ง ขอโทษนะ
คนให้กำลังใจเยอะมาก อิจฉาอีกคนพวกนี้อิจฉา
จะอิจฉาอะไรกับลุงพลกับป้าแตนกันเนี่ยผมถามไปเนี่ย ฮะ
จะไปอิจฉาอะไรแก แกไปเยี่ยวรดหัวพวกคุณเหรอ ไปขี้บนหัวเหรอ
เปล่า นะฝากกดแชร์ให้พวกมันดูด้วย อยากเจอ ไปแล้วท่านนี้แหละ
โอ้โห ดุเด็ดเผ็ดมันคือต้องบอกว่าดราม่าที่มันเกิดขึ้นเพราะว่า
วิถีของหมอปลาที่เชื่อที่ทำมันคนละแนวทางกับชาวบ้าน
ก็เลยกลายเป็นข้อขัดแย้งแล้วก็กลายเป็นดราม่าขึ้นมานี่แหละ
ประเด็นที่หมอปลามีการโพสต์คลิปนี้เนี่ยนะคะเรื่องของยายแตงโมเนี่ย
เป็นคีย์สำคัญเลยนะคะเพราะว่ายายแตงโมเนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ย
พยายามพูดถึงไทม์ไลน์คุณผู้ชมค่ะเรื่องของการหายตัวไปของน้องชมพู่เนี่ย
ถ้าเกิดว่าไปดูตั้งต้นเลยเนี่ยต้องตั้งต้นที่ไทม์ไลน์ช่วงที่น้องหายตัวไป
แต่ปรากฏว่าตอนนี้มีการให้ข้อมูลใหม่จากยายแตงโมจากชาวบ้านในกกอก
ลักษณะคือเหมือนจะเคลื่อนไทม์ไลน์มาใหม่ให้ครอบตัวลุงพลนะคะ
บีบว่าให้ลุงพลเนี่ยจนมุมว่าช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายไปเนี่ย
คือเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ลุงพลก็หายตัวไปนะคะ
นี่ก็เลยทำให้หมอปลาออกมามีการอัดคลิปแบบนี้แล้วกินแตงโมโชว์แบบนี้ค่ะ ครับ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมมันมีเรื่องที่น่าแปลกเหมือนกันนะคะ
หมู่บ้านกกอกอยู่ที่มุกดาหารต้นต่อของเรื่องแต่ที่นี้ไปดูที่จังหวัดเลยมันก็แปลก
มีชื่อหมู่บ้านเหมือนกันเลยค่ะหมู่บ้านกกอกแล้วลักษณะทางภูมิศาสตร์
ภูมิประเทศเนี่ยก็คล้ายกันเลยที่สำคัญ คนในหมู่บ้านกกอกที่จังหวัดเลยเนี่ย
มีชื่อตัวละครเหมือนที่กกอกมุกดาหารมีทั้งน้องชมพู่ป้าแตนลุงพล
ใครอีกอะ แม่น้อง ชมพู่ใช่เฮ้ยมีชื่อเหมือนกัน หมดเลยเหรอ
แล้วทุกวันนี้เขาจะต้องมานั่งตรงนี้แล้วติดตามข่าวสารนะ
เขาติดตามข่าวสารคุณเห็นไหมบ้านกกอกวังสะพุงเลยนั่นนะคะ
เราไปที่นี่นะคะคุณผู้ชมบ้านกกอกหมู่ที่แปด
ตำบลหนองงิ้วอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเป็นหมู่บ้านเล็กประมาณหนึ่งร้อยหลังคาเรือน
ห่างไปไม่ไกลสักประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร มีภูโคกใหญ่อันนู้นภูเหล็กไฟใช่ไหม
มีภูโคกใหญ่มีสวนยางพาราเหมือนกันเปี้ยเลย
ชื่อว่าลุงพลแต่ไม่ใช่ลุงพลที่นู่นนะ คนละพลกันนะคะ
ลุงพลคนนี้ชื่อจริงก็คือนายธนพลจันทิมาอายุสี่สิบห้าปี
บอกว่านอกจากชื่อหมู่บ้านจะตรงกันแล้วก็มีคนในหมู่บ้านเนี่ยชื่อตรงกันหลายคนเลย
อย่างเช่นใครบ้างป้าแตนณแตพ่อชมพู่แม่ชมพู่
อีกหนึ่งคนที่เราไปคุยด้วยอันนี้เทียบเคียงกันเลยนะนั่นแน่ใส่เสื้อสีน้ำเงินเหมือนกันด้วย
แต่นี่ไม่ใช่นะคะ ขวามือนี่คือลุงพลตัวจริงนะคะซ้ายมือคือลุงพลที่จังหวัดเลยนะคะ
เราไปคุยกับอีกหนึ่งท่านนางสาวนิดแม่ค้าลอตเตอรี่เล่าให้ฟังบอกว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกนะ
ที่ลักษณะทางภูมิประเทศของ กกอกมุกดาหารกับกกอกจังหวัดเลยมันก็คล้ายกัน
ชื่อหมู่บ้านมันก็เหมือนกันคนในหมู่บ้านก็ชื่อคล้ายกันอีกแล้วทุกๆวันเขาบอกว่าจะติดตามข่าวสารเอาใจช่วยให้จับคนร้ายได้
ส่วนน้องชมพู่ที่อยู่ที่จังหวัดเลยคุณนิดบอกว่ายังไม่เสียชีวิตนะ
มีอะไรล่ะทั้งชมพู่ใหญ่ชมพู่เล็กนะฮะชมพู่ที่เป็นเด็ก
แต่คนที่ถูกเรียกชื่อบ่อยที่สุดก็คือป้าแตนกับลุงพลค่ะ
มันมีชื่อบ้านเหมือนกันแล้วก็มีตัวละครหลายตัวที่เหมือนกัน

ป้าแตนลุงพลมีนาแตมี ไอ้น้องชมพู่แม่ชมพู่พ่อชมพู่อะค่ะ

แต่คุณผู้ชมใจเย็นนะ
ลุงพลกับป้าแตนที่กกอกมุกดาหารเขาเป็นสามีภรรยากัน
แต่ลุงพลกับป้าแตนที่จังหวัดเลยเนี่ย
กกอกที่จังหวัดเลยเนี่ยเขาไม่ได้เป็นสามีภรรยากันนะคะ
แตนคนนี้มีอาชีพค้าขายลอตเตอรี่
แต่ตอนที่ผู้สื่อข่าวไปหาที่บ้านเนี่ยแกไม่อยู่ค่ะ
อยู่แต่สามีป้าแตนให้ข้อมูลบอกว่า ป้าแตนไม่อยู่บ้าน
ส่วนคนอื่นที่มีชื่อก็ไม่มีใครอยู่บ้านออกไปทำงานกันหมดเลยนะคะ
อาชีพหลักของบ้านกกอกตรงนี้ชาวบ้านเขาขายลอตเตอรี่ไงอยู่ที่วังสะพุงจังหวัดเลย
คุณผู้ชมติดตามข่าวนี้อย่าเพิ่งเครียดนะฮะ
เครียดมากก็ฟังเพลงไปลุงพลร้องเพราะดี
หรือไม่ก็เข้าวัดสวดมนต์ทำบุญก็ได้
จะได้ไม่เครียดเรื่องนี้เราคงตามกันยาวแหละฮะ
ร่วมแปดสิบวันแล้วก็ยังจับกลุ่มคนร้ายไม่ได้ ค่ะ